นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุเด็กรอดชีวิตได้
แต่ว่าหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
เด็กสองขวบเท่านั้นสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตหลังจากที่ alligator งาบไป
ใช่ค่ะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะคะทางด้านครอบครัวของเด็กน้อยชาวอเมริกัน
วัยสองขวบนี้ก็ออกมาขอร้องค่ะ
อยากให้สังคมเคารพความเป็นส่วนตัวส่วนบรรยากาศ
การจัดงานศพก็เป็นไปด้วยความเศร้าสร้อยค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศพิธีศพของหนูน้อยเลนเกรฟส์
เด็กชายชาวอเมริกันวัยสองขวบที่เสียชีวิตจากการถูกแอลลิเกเตอร์ตัวหนึ่งจู่โจม
แล้วก็ลากลงไปในทะเลสาบเซเว่นซีที่ Walt Disney World Resort
ในเมืองออเลนโดรัฐฟอริดานะคะ
ขณะที่เขาลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบซึ่งมีป้ายห้ามไหว้ติดอยู่ค่ะ
โดยพิธีศพของเด็กชายก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย

ท่ามกลางครอบครัวรวมถึงญาติสนิท
ต่างมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ล่าสุดนะคะนายแมทและนางเมลิซ่าเกรฟ
พ่อแม่ของหนูน้อยเลนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
โดยบอกว่าพวกเขารู้สึกตกใจและเสียใจ

ขณะนี้สมาชิกทุกคนในครอบครัวกำลังอยู่ในภาวะหดหู่
ดังนั้นจึงอยากที่จะขอร้องให้สื่อมวลชน
รวมถึงสังคมเคารพความเป็นส่วนตัวของพวกเขาค่ะ
พร้อมยังได้กล่าวขอบคุณตำรวจและเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ท
ที่ตั้งใจค้นหาลูกชายของพวกเขา
โดยไม่ได้หยุดพักเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ

เจ้าหน้าที่ยังไม่พบแอลลิเกเตอร์ตัวที่ก่อเหตุจู่โจมหนูน้อย
แม้ว่าจะสามารถจับแอลลิเกเตอร์ในทะเลสาบแห่งนี้ได้ถึง ห้า ตัวแล้วก็ตามนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงยืนยันค่ะ
ว่าจะค้นหาแอลลิเกเตอร์ตัวนี้ต่อไป
ว่าทางรีสอร์ทก็เตรียมที่จะติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวัง alligator ในบริเวณดังกล่าว
จากก่อนหน้านี้มีแค่ป้ายเตือนว่าห้ามว่ายน้ำเท่านั้นค่ะ
โดยหลังจากนี้เตรียมที่จะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จับแอลลิเกเตอร์ที่มีพฤติกรรมโหดร้าย
ไม่กลัวมนุษย์ขึ้นจากทะเลสาปแห่งนี้ด้วยนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ